มันมีอีกหนึ่งคลิปออกมาเป็นคลิปที่คนหัวร้อนอีกแล้ว
บนถนนนะฮะมอเตอร์ไซค์เขาขับตามรถเก๋ง
รถเก่งเขาเบรกกระทันหันมอเตอร์ไซค์ไม่พอใจหัวร้อน

เอาไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับว่ามันเกิดขึ้นยังไงครับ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
นะฮะคลิปนี้ผู้ใช้ เฟซบุ๊ค ชื่อว่าธรรมรักษ์นะฮะส่งให้กับทีมข่าวของเราก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับขณะกำลังขับรถพาภรรยานะไปเที่ยวที่นนทบุรีแต่มันเกิดขึ้นนะคือเขาอยากจะขึ้นทางด่วนด้วยความไม่ชำนาญทางก็คือเบรกกระทันหันเพื่อจะเปลี่ยนเส้นทางตอนแรกจะออกใช่ไหมตัดสินใจก็จะขึ้นทางด่วนไป ทำให้ มอเตอร์ไซค์เขาก็ขับตามมาเขาไมอืม
ใจนะฮะแน่นอนนะครับอันนี้มันเหตุเกิดแถวแยกที่จะไปทางตลิ่งชันนะครับทำให้ผู้ชายที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามหลังมาเบรกจนเกือบจะล้ม ก็เลยขี่ไปปาดหน้ารถเก๋งกลับแล้วก็มีปากเสียงกันก่อนที่ชายคนนั้นจะถือท่อนเหล็กมาทุบกระจกจนแตกครับ นะฮะ
หลังจากเกิดเรื่องก็ไปแจ้งความแล้วที่โรงพักตลิ่งชันเพราะว่าเห็นป้ายทะเบียนของมอเตอร์ไซค์ค่อนข้างชัดนะฮะ
ทะเบียนก็คือหนึ่งชกชหนึ่งหกกรุงเทพอยากให้คนที่เห็นเหตุการณ์หรือรู้จักผู้ชายคนนี้ช่วยกันให้ข้อมูลของตำรวจด้วย
จะได้แบบตามจับให้ได้เพราะว่าไปทุบกระจกรถเขาแตกนะครับ
ขณะที่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีรายงานข่าวจากโรงพักตลิ่งชันว่ารู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วเป็นคนในพื้นที่และรอสารออกหมายจับในวันนี้
แล้วก็จะมีการนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ
อ้าวมีอีกคลิปหนึ่งไปอีกคลิปหนึ่งเกิดที่กลางแยกเพชรบูรณ์อะไปดู อุ้ยเป็นไรอะ อุ้ยมีดาบแก ทำไมทำแบบนี้อะ ไม่สงสารลูกอุ้ย โอ้มันคือดาบซามูไรอะ นะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่สามแยกวังชมพูอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะ อืมยาว เฟื้อยเลย
คลิปก็จะเห็นว่าผู้ชายเสื้อชมพูเนี่ยฮะถือมิดดาบยาวข่มขู่คนขับรถกระบะครับแต่ที่
ซ้อนมาด้วย แต่พ่อลงไปทำแบบนั้นลูกมาด้วยลูกสาวนะ ซ้อนมอเตอร์ไซค์มา โอ้โห
เห็นหมดว่าพ่อทำอะไรครับนะหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปชาวเน็ตก็อ้าง
ผู้หญิงที่อยู่ในกระบะเนี่ยนะเป็นผู้หญิงนะฮะให้ข้อมูลบอก
ผู้ชายที่ถือดาบนั้นเนี่ยเขาเป็น คนที่เข้ามากับลูกเนี่ยคือเป็นผัวเขา คือคนที่ขับกระบะเป็นผู้หญิงเป็นเมียของคนขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็นั่นคือลูกเขา เกิดจากความหึงหวงเข้าใจว่าตัวผู้หญิงมีผู้ชายคนอื่น นะฮะก็เลยขับอืม อืม อืม
ตามมาแบบนี้แล้วก็เอามีดดาบเนี่ยจะมาข่มขู่ว่ามากับผู้ชายอื่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้ คือเขามา คอมเมนต์ตัวเจ้าตัว
ถือมีดดาบมาคอมเมนต์ในโพสต์ในคลิปนี้เองเลยว่าคนคนที่อยู่ในกระบะเป็นชู้กับเมีย